ก็ต้องนำมติของที่ประชุมจากสบคชุดเล็กเมื่อวาน
เมื่อวานสอบคอชุดเล็กเขามีการประชุมกัน

โดยเฉพาะมติที่มีต่อมาตรการในการที่จะให้ผ่อนคลาย
การล็อกดาวน์จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม
โดยจะผ่อนคลายให้ร้านอาหาร นั่งรับประทานอาหารได้ในร้าน
ซึ่งร้านอาหารที่เปิดแอร์นะครับ
อนุญาตนั่งรับประทานในร้านได้คิดเป็นร้อยละห้าสิบนะครับของจำนวนโต๊ะ
ส่วนร้านอาหารที่เป็นที่โล่งอากาศถ่ายเท
ไม่มีเครื่องปรับอากาศให้นั่งได้มากขึ้น
คือร้อยละเจ็ดสิบห้าของจำนวนโต๊ะของพื้นที่ร้าน
แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการสาธารณสุขที่เข้มงวดทั้งสองรูปแบบของร้านอาหาร
เลยทั้งติดแอร์คือ indoor หรือว่า outdoor นะฮะอากาศถ่ายเท
เนี่ยนะฮะ ใช่เพราะว่า indoor หรือว่าติดแอร์
โต๊ะสี่คนก็จะนั่งได้แค่สองคน
ส่วนอัลดอร์โต๊ะไม่ติดแอร์ข้างนอก
โต๊ะสี่คนก็จะนั่งได้สามคนแบบนี้

ว่าจะมีการเสนอให้ลดเวลาลงจากเดิมหนึ่งชั่วโมง
เหลือเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่

นี่สอบคอชุดเล็กเขาเสนอสอบคอชุดใหญ่บอกว่า
เอาเป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่แล้วกันนะครับ
แล้วก็การเปิดกิจการอื่นเช่นร้านเสริมสวยร้านนวด

ทั้งหมดนี้จะเสนอให้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่วันนี้ลงมติ

และจะมีการเริ่มบังคับใช้เมื่อใดนะครับ

ฟังผลการประชุมของสบคชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เขาประชุมกันอย่างเข้มข้นนะ
ทั้งฝ่ายของความมั่นคงทั้งฝ่ายของสาธารณสุข

ไปดูรายจังหวัดกันบ้างดีกว่านะครับ

ว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ในโรงพยาบาลสนามคุณ
กล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมการมั่วสุม

มุดประการกล้องวงจรปิดมีไหมนะฮะ
โดยจับภาพของผู้กักตัวหญิงหลายคน
เข้าไปอยู่ในพื้นที่กักตัวของฝ่ายชาย
แล้วค่อยทยอยเดินออกจากพื้นที่จากของฝ่ายชายเนี่ย

และหลังจากนั้นก็มีกลุ่มของผู้กักตัวฝ่ายชายเนี่ย

นี่เกิดในโรงพยาบาลสนามนะคุณผู้ชม

ระหว่างฝั่งหญิงกับฝั่งชายเนี่ยนะครับ

เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลสนามสมุทรประการรวมใจ
ห้า นะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องนะคุณเนี่ย

ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่กอรมนตำรวจฝ่ายปกครอง

จะได้สนที่กำลังกันในการร่วมเข้าตรวจค้น

สุมอะไรกันหรือทำอะไรกัน

พอฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ดูหนักใจแทนเหลือเกินนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่านอกจากการมามีเพศสัมพันธ์กัน
ไม่ว่าจะเป็นเพศสัมพันธ์ชายหญิงแล้วก็หรือว่าลักษณะหมู่เนี่ย
ยังมีคนที่ป่วยโควิดแล้วฝ่าฝืนระเบียบนะ

คนข้างนอกเอาของผิดกฎหมายมาให้ผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
เออแล้วก็มีเหตุทะเลาะวิวาสมีเหตุทำร้ายร่างกาย
มีปัญหายาเสพติดเล่นการพนัน

ก็เจอผู้ป่วยชายหญิงบางคนมานั่งปนกันอยู่
ทั้งที่จริงเขาแบ่งเขากั้นโซนแล้ว
ชายอยู่ฝั่งชายหญิงอยู่ฝั่งหญิง
แต่เนี่ยยังมาปนกันก็พยายามเตือนแล้วนะ
แต่บางคนไม่ยอมฟังฝ่าฝืนกฎอยู่ตลอด
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเอือมเอือมระอาเหลือเกิน
เรื่องการดูแลทางสุขภาพเกี่ยวกับโควิดก็ต้องดู
แล้วพฤติกรรมแบบนี้ก็ยังเกิดขึ้นอีก
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โห ผู้กักตัวบางท่านดื้อนะฮะ
อกจากนี้ในการตรวจค้นคุณยังพบบุหรี่
บุหรี่ไฟฟ้าพร้อมน้ำยานะครับจำนวนหนึ่ง

เนื่องจากตรงนี้มันห้ามไงห้ามสูบบุหรี่ภายในโรงพยาบาลสนามนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็ลงไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ
ไปคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
นายวัญชัยคงเกษมเพราะท่านถือว่าเป็น
ประธานคณะกรรมการในการควบคุมโรคในพื้นที่นะ

ซึ่งผู้ว่าบอกว่าได้มอบให้ผู้ที่รับผิดชอบตรง
ทั้งกอรมน และก็โรงพยาบาลสมุทรประการ
ซึ่งเป็นผู้ดูแลโรงพยาบาลสนามแห่งนี้

ขณะเดียวกันจะมีการกำชับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ความสงบเรียบร้อยในโรงพยาบาลสนาม
ให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นครับโอ้โหเป็นภาพที่น่าตกใจนะ

มาดูเรื่องของตัวเลขหน่อยละกันค่ะ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ถือว่าสถานการณ์ก็ยังทรงอยู่นะคะ
ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ ราย
แล้วก็อยู่ในเรือนจำสามร้อยสี่สิบสองราย
ทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมช่องสีแดงข้างล่างสุดนี้นะคะ

ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสามรายนะคะ
ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แล้วอีกช่องหนึ่งที่ต้องดูคือช่องสีเขียวค่ะคุณผู้ชม
สำหรับวันนี้รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
ยอดก็อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม รายนะคะ
ทำให้ยังคงมีผู้ติดเชื้อที่รักษาอยู่
มีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อย รายค่ะ
แล้วในจำนวนนี้ก็เป็นอาการหนัก ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย
ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบสอง รายนะคะ ครับ
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูตัวเลขรายจังหวัดกันหน่อยค่ะ
รายจังหวัด ห้า อันดับสูงสุดที่มีผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยนะคะ
อันดับหนึ่งก็ยังเป็นกรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ราย
วันนี้เยอะขึ้นนะวันก่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆ สี่พัน
ใช่ค่ะแล้วก็รองลงมาคือสมุทรประการ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ราย
แล้วก็ชนบุรีหนึ่งพันหกสิบสี่ราย

ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้เรารายงานไปตัวเลขหลักพันขึ้นมีแค่สองจังหวัด
วันนี้มีสามหวัดนะคะสมุทรสาครนะคุณผู้ชม
เป็นจังหวัดสมุทรสาครตามกราฟิกหน้าจอค่ะ
โทษทีงั้นชนบุรีก็ไม่ได้เยอะขึ้น
ใช่ ชลบุรีมีแค่แปดร้อยเก้าสิบสี่ราย

ใช่ค่ะส่วนนนทบุรีเนี่ยนะคะห้าร้อยแปดสิบหกราย
ทีนี้มีอยู่จังหวัดหนึ่งที่วันนี้ไม่เจอผู้ติดเชื้อรายใหม่